ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคี
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับในบรรดาความทุกข์มากมายที่เราได้พบเจอในชีวิต
ทุกหนึ่งที่เรียกว่าเป็นทุกข์ทางใจ
ที่เจ็บปวดไม่แพ้กับทุกทางกาย
นั่นก็คือทุกข์ของหัวหน้าครอบครัวที่ไม่สามารถหาเงินทองมาเลี้ยงดูครอบครัว

เช่นเดียวกับหัวหน้าครอบครัวที่มาในวันนี้ครับ
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
ที่บ้านเนี่ยอยู่ห้าคน
ที่ร้านสองคนก็ปลูกคนหนึ่ง

ตอนนี้ก็เดินไม่ได้ห้าควบเลยยังเดินไม่ได้เลย
คือว่าเดินก็ได้นอนแนะนอนแนะ

ส่วนตาครับผมจะเรียกตาว่าพ่อครับ
เพราะว่าตอนเด็กครับเขาเลี้ยงดูผมมาตั้งแต่เด็ก
จนกระทั่งผมขึ้นมัธยมปีที่หนึ่งครับ
โตมาก็อยู่กับตาตั้งแต่สี่ควบครับ
แม่เสียครับแม่เสียชีวิต
สำราญเมืองแก่ อายุหกสิบสอง
อาชีพทำเครื่องเตี้ยงนี่แหละงานต่างๆทั่วๆไป
งานบวชงานแต่งงานศพที่เขาเจ้าภาพก็จะจัด ขึ้นมา พิจารณาแล้ว
ถ้าเกิดงานทำบุญบ้านก็เรียกเขาสองพันกว่าบาท

ที่ถ้าไปเจองานศพบางทีก็ สามคืนสี่คืน
ก็เรียกเขาคืนแค่หกร้อยเจ็ดร้อยอย่างนี้
ได้มาก็มาเจือจวนให้ลูกมั่งให้หลานมั่ง
บางทีเดือนหนึ่งได้ออกครั้งหนึ่ง
บางทีเดือนก็ไม่ได้ออกเลย
บางทีลูกเต้าเขาก็มาเรียกเมื่อวาน

ลูกก็ห่วงคนนี้มากกว่าเขา
ไปขุดมัน ไปรับจ้างเข้า ทีนี้เรา ก้มเก็บพ่อมันไป
โยนเข้ามาไม่ไหว เราก็หน้ามืด เราก็อู้บางทีก็โลมไป
ทนจนห้าโมงครึ่ง แต่ก็ต้องสู้ ก็ต้องไป เพื่อหลาน
ลำบากที่สุดก็คือเรื่องไม่มีอะไรให้ลูกให้ร่านกิน
บางทีกินข้าวบางทีไม่มีอะไรกินเนี่ยตังค์เราก็ไม่มีซื้อ

ทำไมชีวิตถึงได้ตกถึงขนาดนี้

เขาก็ซื้อหมูมา

เขาก็ห้ามาหาวายให้ตลอด
โอ้โหแม้กระทั่งชีวิตเขาก็ให้ได้
ช่วงโควิดต้องก็เดือนมีนาเมษาพฤษภาวันนี้นะ
แต่ความท้อเนี่ยไม่ค่อยคิด
คิดว่าอย่างเดียวเราต้องสู้
บางทีถ้าตาไปเก็บฟืนผมก็ไปช่วยครับ
แล้วก็ถ้าวันไหนไปเล่นเครื่องเสี่ยงอย่างนี้ครับ
ก็ไปช่วยตาแบกรักไฟตอกไฟอย่างนี้ครับเดินสายไฟ
ถ้าไม่ช่วยตาก็จะเหนื่อยคนเดียวก็ไม่ใช่ครับ
ตาซ่อนตลอดถ้าวันไหนเราไม่มีกินเราก็ต้องสู้อย่าท้อ

ที่ไปเจอกรมทางเขาตัดไม้
ถ้าเกิดไม่มีใครเอาก็เก็บไม้เอาไปค่าย
วันหนึ่งก็ได้ประมาณสองร้อยตึกสามร้อยบาทแหละ
บางทีก็เก็บของเก่ามาค่ายเก็บมาก็รวมมา
พอมาถึงบ้านก็ให้ร่านช่วยแยก
กลับมาก็มาเจตุนให้ลูกให้ร่านให้เล่นพอประทังไปอยู่ได้
หนูก็อยากช่วยแบ่งเบาภาระที่หนูช่วยได้
พอเขาไม่แข็งแรงเราก็ยังไม่เดิน
ถ้าหนูไม่มีหนูเขาจะอยู่ยังไง
คือชีวิตเรามันก็หกสิบสองแล้วนะ
จะอยู่ได้กี่วันเราก็ยังไม่รู้
คือว่าถ้าเกิดเราเป็นอะไรไปเนี่ย
ชีวิตเราจะเป็นไงเราก็ยังไม่รู้

ก้อนก็จะเอาดินมาใส่ที่บ้านเนี่ย

แล้วก็จะทำร่างคาใหม่

มันทำบ้านให้ร่านอยู่
ทำบ้านให้ดีแล้วตัวเองมาตาย

ขอต้อนรับครอบครัวของตาลานจากจังหวัดกาญจนบุรีครับ

ลมหายใจของตาลานอะ

จะหมดลมหายใจหรือไม่หมด
คือว่าทำไม่ไหวอย่างนี้
ก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะเอาอะไรมากิน
จริงๆแล้วอาชีพหลักของตาลานก็คือทำเครื่องเสียง ถ้ายังไม่มี ครับ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับครับก็ยังพอเลี้ยงชีพได้แต่พอช่วงกระทบที่โควิด
งานเดียวช่วงเมื่อตอน เมต้าไปอยู่งานศพ
ไปอยู่งานศพได้สามคืนแค่นั้น
ช่วงที่ผ่านมาอย่างนี้แล้วตาทำยังไงครับ

แล้วก็พอดีไปเจอเขาตัดไม้กลมทาง

ไปเก็บขวดแบบซี่กระป้องกาแฟครับ
ตอนที่ขายหนูได้ตังค์สักประมาณกี่บาทลูก
เห็นบอกว่ามีอีกหนึ่งอาชีพนะ

จากเจ้าภาพได้คนละเท่าไหร่อะลูก

เขามีอันตะกินหน่อยก็ได้ถึง หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ถ้าสภาพแย่ๆหน่อยก็ สองร้อยสามร้อย
ได้ พอได้มาเขาก็ไม่ได้ไปไหนเลย
มาให้ตาบางทีตาไม่ค่อยได้เก็บหรอกให้เจ้าเล็กก็เก็บ
ก็บอกว่าเนี่ยเก็บไว้ซื้อกับข้าวให้ร่างกิน

ไม่ครับ

เนยเนยช่วยอะไรบ้างลูกในบ้านทำอะไรบ้างคะ

หมอทำไมถึงอยากเป็นหมอลูก
หนูจะได้ดูแลพ่อกับแม่
มีเด็กสองคนนี้ที่เขาบอกว่าก็มาช่วยแบ่งเบาภาระ
บางทีก็ไปช่วยตัดช่วยอะไรอย่างนี้เหรอลูกเหรอ
โหถ้าไปเจอผมเห็นมีขอนไม้ใหญ่ใหญ่อะ
ก็ต้องช่วยกันยกหัวคนหนึ่งแล้วก็กลิ้ง
แล้วก็พักขึ้นสลิงถ้าเป็นท่อนใหญ่อย่างนี้
ก็กลมทางเขาสงสารเขาก็จะจี้ท่อนสั้นไว้ให้

เขาก็เอาตลาดเนี่ยเอาไปเลย
ก็จะถอนไว้ให้แล้วก็ให้ผักขึ้นสลิงมากัน
ตาตอนนี้ตาก็ต้องเป็นเสาหลักของบ้านถูกไหมครับ

อย่างที่บอกครับเพราะมันไม่ได้มีแต่แค่เด็กน้อยสองคนนะฮะ

นะฮะก็คือห้าขวบ

เกิดมาได้สามวันตรวจเจอโรคหัวใจ
รักษาโรคหัวใจประมาณควบครึ่ง

แล้วรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช ห้าเดือน ให้ยาคีโม ตัดชิ้นเนื้อเจาะไขสันหลังเข้าอุโมงค์สแกนกระดูก
ตาลานเห็นอาการของเหรนเป็นอย่างนี้แล้วรู้สึกยังไงครับ
ก็ช่วงช่วงที่เขาเป็นเนี่ยช่วงนั้นก็ เสี่ยงนี้ก็ ออกเล่นนี่เดือนหนึ่งทีจะไม่ได้เข้าบ้าน
ช่วงที่เขาเป็นใหม่ๆก็ได้ช่วงนั้นแหละได้ตังค์นั้นแหละส่งให้เล็กเนี่ยมารักษาล้านรักษาเล่น
มาทีก็ห้าพันหมื่นหนึ่งหมื่นห้า ที่หลักต้าเล่นนะมันไม่ใช่เป็นเต้น
เกือบเกือบสามแสนที่รักษาเล่น
แล้วเริ่มเริ่มพูดเริ่มอะไรยังครับ
ก็ต้องคอยเฝ้าดูระวังและดูอาการของ
หมอบอกว่าอย่าห่างน้องเด็ดขาด
เพราะว่าน้องเขาไม่ได้ผ่าตัด
ตรงก้อนเนื้อลายเรายังไม่ได้ตัดออก
พออาการมันจะกลับมาได้ทุกตลอดเวลา
หนูก็ถึงได้ว่ายังตายไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้

หมอเขามีใบเขียนมารับรองมาว่า

เขาหาใบเนี่ยไปยื่นให้โรงพยาบาลพะห้น
แล้วเขาต้องส่งด่วนศิริราชทันที
ป้าเล็กก็ดูแลเด็กมาในบ้านก็
นี่แหละเป็นอีกเรี่ยวแรงหนึ่งที่ช่วย
ตารานก็ยังเบาแรงบ้างได้เล็กเนี่ย

คอยรับส่งร่านนักโรงเรียน
ต้องเอาเจ้าเอิร์ทไปด้วยไม่มีใครอยู่ต้องเอาเจ้าเอิร์ทนั่งหน้ารถไปด้วย
ก็พ่วงไปหมดนี่แหละสามคน

เบาหวานก็ขึ้นตลอดสามร้อยสี่ร้อยทุกเดือน
ฮะ ถึงสามร้อยเลยเหรอ สามร้อยเก้าสิบสามร้อยเจ็ดสิบ

เจาะห้องที่สองหม้อนัดอาทิตย์หนึ่ง

เดี๋ยวแล้ววันนั้นที่ว่าไปขุดมันอะไรเนี่ยครับ

แหละอาการมันมาเตือนแล้วมันสามารถที่จะน็อกได้เลยนะ

ขับกลับบ้านเหรอฮะเห็นบอกว่าก็ฟุบเหรอ?

ตาแล้วถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตตา

ก็ต้อง ทุ่มทุ่มบ้านแล้วก็ทำบ้านให้ร่านอยู่ก่อน
แรกเลย ห้องน้ำทำห้อง
ล่าง

และความทุกข์แต่ในเวลาที่เราตื่น
สิ่งแรกที่ควรทำก็คือขอบคุณว่าวันนี้เรายังมีลมหายใจ
เพราะนั่นหมายถึงเรายังมีโอกาสที่จะดูแลคนที่เรารักได้อีก
ลมหายใจของตารานในวันนี้ครับไม่ใช่แค่เพียงเพื่อตัวเอง

ช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยให้ครอบครัวของตาลานจากจังหวัดกาญจนบุรี
สามารถพิธีโจทย์คำถามทั้งสี่ข้อ
คว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
ข้าวไข่เจียวพร้อมรับประทานนะครับ
ให้หมดจำนวนสองจานภายในเวลาสาม